คราวนี้ค่ะพามาดูมีสารพระภูมิเงินผ่อน

มีโลกโซเชียลเนี่ยเขาตั้งคำถามนะว่า

ที่จะต้องผ่อนสารพระภูมิดอกเบี้ย ศูนย์

กับภาพที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล

ก็สามารถเลือกสารพระภูมิจากทางร้าน

โดยไม่เสียดอกเบี้ยสักบาทเดียว
เนี่ยค่ะ ดูสิผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเห็นโพสต์แบบนี้
เห็นรถคันนี้ขับผ่านเป็นการประชาสัมพันธ์
ตอนแรกเห็นตัวใหญ่อ่านให้ทัน
ก็คือผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เราผ่อนอะไรนะ
มีสินค้าอะไรมาเสนอสาร

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปเลยค่ะ
ไปที่นายนัทพลเทพวีระ

ก็บอกว่าเนี่ยผมขายสารพระภูมิอยู่ที่ราชบุรีมาประมาณ หนึ่ง ปีแล้ว
มีราคาให้เลือกตั้งแต่หลักพันหลักหมื่น
สวยหน่อยใหญ่หน่อยก็หลักแสน
เอาจริงนะคุณราคาบางทีก็จะสูงนะ
เพราะว่าเขามีการประดับตกแต่งกระจกแก้วอะไรทั้งหลายแหล่
ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับความละเอียดความวิจิตไง
แต่ทีนี้เขาเจ้าของร้านเขาก็มีโอกาสว่าเอ๊ะทำยังไงดี
จะให้โอกาสคนที่ต้องการซื้อสารพระภูมิไปไว้ที่บ้าน
แล้วเป็นราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้สัมผัสได้

เป็นการดาวน์สารพระภูมิ เก้าร้อย บาท

คือมองภาพแล้วก็เหมือนกับการซื้อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่วางเงินดาวน์ก่อน
หลังจากนั้นไปผ่อนอย่างเช่นยกตัวอย่างคุณผู้ชม
สมมุติราคาสารพระภูมิ หนึ่งหมื่น บาท
ลูกค้าดาวน์ไว้ก่อน เก้าร้อย บาท
ส่วนต่างก็คืออีก เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถูกไหมคะ

ระยะเวลาก็มีทั้งตั้งแต่ หก เดือน แปด เดือน สิบสอง เดือนแล้วแต่
แล้วทางร้านเขายังมีของแถมด้วยนะคุณผู้ชม
อะไรบ้างฮะ เป็นตุ๊กตาช้างม้าตาแก่ยายแก่ให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นแบบนี้ทางร้านบอกว่าอุ้ย
ตอบรับจากลูกค้าก็ดีเลยแหละ ทีมข่าวก็ถาม เอาจริงๆนะ คุณณัฐพลทำแบบนี้
มีโปรโมชั่นแบบนี้ไม่กลัวเหรอลูกค้าจะโกงเงิน
เขาบอกว่าไม่กลัวเพราะว่าเมื่อลูกค้าเอาเงินมาดาวน์เนี่ย
จะต้องผ่อนชำระเงินให้ครบราคาเต็มของสารพระภูมิก่อน
ถึงจะอนุญาตให้นำสารพระภูมิไปไว้ที่บ้านได้
ต้องทยอยผ่อนก่อนให้ครบก่อน

ไม่ใช่สมมุติแบบว่าคุณก็แพลนเอาไว้สิ
ว่าต้นปีหน้าคุณจะ อ่าพอ ตั้งศาลพระภูมิที่บ้าน
ตั้งแต่ต้นปีนี้เลยคุณก็เริ่มเริ่มไปดาววางเงินดาว
แล้วก็ผ่อนชำระไปจะหกเดือนสิบสองเดือนก็แล้ว

จริงก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีนะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วย
ผมก็เลยสนใจเรื่องสารพระภูมิเจ้าที่
ผมไปดูในโลกโซเชียลดูในอินเตอร์เน็ตนะเขามีอย่างนี้เลย
สารพระพรมโมเดิร์นสารตายายโมเดิร์น

ชุดสารพระพรมสารเจ้าที่โมเดิร์นขายเป็นชุดด้วยไงเออนะครับ
แต่ว่าถ้าห้างร้านต่างที่เขาต้องการ
สารพระภูมิสารเจ้าที่สารพระพรมที่แบบว่าวิจิตรอลังการ
ก็ราคาสูงหน่อยนะครับ